ยภูมิเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนมีข่าวว่าตำรวจนายหนึ่งยศร้อยตำรวจโทแล้วนะครับ
ประจำอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเขาติดโควิดนะ
ค่ะตรวจแล้วติดโควิดแต่แทนที่จะไปรักษาตัว
ตัดสินใจบอกขอกลับบ้านไปชายภูมิไปอยู่กับเมียอืม
แล้วไม่บอกใครด้วย ไม่กักตัวไม่รักษาออกไปใช้ชีวิตตามปกติ
ไม่สนใจอะไรเลยท่านผู้ชมครับพอผู้ใหญ่ทราบเรื่องเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องส่งเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้ง
เจ้าตัวก็หลบหน้าหลบตานะบอกโอ๊ยผมผมกลุ่มสีเขียว
ไม่เป็นไรหรอกนะผมขอรักษาตัวแบบอยู่ที่บ้าน
โฮมไอโซเลชั่นนะอยู่กับภรรยาไม่ยอมไปตรวจโควิดด้วย
เชื่อไหมฮะทุกผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยคือเจ้าหน้าที่บอกอะ
คุณไม่ตรวจไม่เป็นไรแต่ในบ้านคุณต้องเอาไปตรวจให้หมด
เจ้าหน้าที่เขามาตรวจให้เนี่ยในบ้านนะเมียติด พ่อตาติด
แม่ยายติดเหลือพี่เมียคนเดียวเป็นพี่ชายของภรรยา
ผลตรวจรอบแรกยังไม่ติดนะต้องรอผลตรวจรอบสอง โอ้โห
ดูสิคะ เป็นยังไงคือโอ้โหแทนที่จะรักษาตั้งแต่อยู่ที่ปฐุมธานี
ค่ะกลับมาที่ชายภูมิอ๋อผมสีเขียวไม่เป็นไรหรอกเรียบร้อยฮะ
ติดทั้งบ้านและที่น่าเศร้ากว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะ พ่อตานะพ่อตาที่ว่าติดโควิดจากลูกเขยเนี่ย
ที่เป็นตำรวจแล้วกลับมาเนี่ย พ่อตาอายุแปดสิบเก้าปีนะฮะ
ตอนนี้เสียชีวิตนะครับ วันนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
เขาหนีกลับมาเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมนะผู้ใหญ่บ้านมารู้ข่าวก็ตอนยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด สิงหาคม มาไล่ตรวจแล้วเจอโควิดพาไปรักษากัน
วันนี้ห้ากันยายนพ่อตาเสียชีวิตแม่ยายกับภรรยา
แล้วก็ตัวตำรวจนายนี้ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เหลือพี่ชายของภรรยาที่ผลรอบแรกไม่ติดยังรอผลในการตรวจครั้งต่อไปรอบสองนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิ
นายแพทย์วัชิระบทพิบูลท่านเป็นโฆษกคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชายภูมินะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าผิดนะฮะผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง
ตอนนี้มอบหมายให้นิติกรของสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ไปแจ้งความเอาผิดกับร้อยตำรวจโทนายนี้แล้ว
ตามความผิดเกี่ยวกับพรกรควบคุมโรคติดต่อ
ที่ไม่ยอมแยกตัวเข้ารับการรักษาหลังจากติดโรค
แล้วเป็นข้าราชการด้วยเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยต้องเพิ่มเป็นสองเท่า

เพราะเรื่องนี้ถือว่าคุณไม่รักษาแล้วทำให้คนติดไม่เท่าไห
และทำให้คนตายด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
กระบวนการต้องขอความร่วมมือมาณที่นี้นะครับ
ในส่วนของเจ้าที่ของรัฐถ้าเราทำผิด
อาจจะมีโทษทวีคูณเป็นสองเท่านะเมื่อ เทียบกับบุคคลธรรมดา
แม้จะมีหนังสือส่งตัวมาก็ผิดใช่ไหม
ความจริงหนังสือส่งตัวมาแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาเลยนะครับ
ไม่ควรจะเข้าบ้านเลยนะซึ่งเข้าบ้านก็คือ
ผลดังที่เห็นนะครับก็คือแพร่เชื้อในบ้าน โอ้โหเรื่องแบบนี้ต้องเตือนจริงเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ ยังมีคนทำนะนี่ไม่น่าเชื่อ